ที่ขอนแก่นเขาก็เพาะขายเหมือนกัน

เขาเตรียมที่จะส่งให้กับลูกค้าที่สุโขทัย

กล้วยต้นนี้ราคาสามหมื่นบาท
ปลายทางได้รับแต่ตะกร้า

แต่ที่แน่ปลายทางซึ่งเป็นลูกค้าที่สุโขทัย

คนนิยมราคามันก็เลยเพิ่มสูงขึ้น

เราได้รับการร้องเรียนมาจากคุณธวัชชัย
ตองอ่อนเป็นเจ้าของไอดินฟาร์ม

กล้วยตระกูลต่างในกลุ่มพืชสวยงาม
ส่งขายให้กับลูกค้าโดยใช้
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะทุกครั้งที่ส่งเนี่ยจะบรรจุหีบห่อคลุมทับด้วยตะกร้าอีกชั้นอย่างแน่นหนาตามที่ไปรษณีย์เขา
กำหนดแบบนี้นะคะแล้วก็มีการถ่ายภาพต้นกล้วยการบรรจุหีบห่อรวมถึงสลิปการ
จากต้นทางให้กับลูกค้าคือเอาแบบหลักฐานครบแบบฟูลเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งอื่น

กำลังจะส่งไปที่สุโขทัยแล้วส่งไปแล้วด้วย
ราคาสามหมื่นบาทมันหายไป
กล่องและตระก้าที่ส่งให้กับลูกค้าปลายทาง

และมีการผูกเชือกใหม่อย่างชัดเจน
แปลว่ามีคนแกะใช่ไหมใครอย่างไร

สิ่งของอาจจะหายไปช่วงมีการกระจายสินค้า
ศูนย์กระจายสินค้าทั้งที่ขอนแก่นหรือที่สุโขทัย
เมื่อสอบถามความรับผิดชอบอาจจะรับผิดชอบยังไงครับ
ทางปรายศนีย์ตอบมาบอกว่าชดใช้ให้ได้ สองพัน บาทตามระเบียบเท่านั้น
แต่ต้นกล้วยนั้นสามหมื่นบาทขาดทุนไปสองหมื่นแปดนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าต้องไปตรวจสอบเองนะคะว่าหายจุดไหนแล้วก็ใครเอาไป
หน้าที่ของลูกค้าเหรอฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
วันก่อนเนี่ย ผมได้ส่งกล้วยแดงอินโดราคา สามหมื่น บาทไป
พอสินค้าไปถึงคือปรากฏว่ามีแค่ตะก้าเปล่าแล้วลูกค้าก็ตกใจ
ก็โทรกลับมาถามว่าทำไมกล้วยในตะก้าไม่มีครับ
ผมก็ตกใจผมก็ไปหาปรายศนีย์ว่าสินค้าถึงลูกค้าทำไมกล้วยข้างในไม่มี
ปรายศนีย์ก็เลยเช็คน้ำหนักครับ แล้วไปรษณีย์ให้คำตอบว่าน้ำหนักหายที่ต้นทาง สองร้อย กรัม
ก็คือน่าจะเป็นต้นกล้วยแหละครับหายสองร้อยกรัมเพราะว่า กล้วยต้นไม่ใหญ่สูงประมาณสิบห้าเซนครับ
จากการคาดการณ์ของเราอะครับ หายเพราะของหล่นหายหรือหายเพราะมีคนเอาไป
คิดว่าหายเพราะมีคนเอาไปครับเพราะว่าผมแพ็คสองชั้นครับ
ชั้นแรกผมใช้ตะกร้าครอบ แล้วก็ซีลกำเทปห้ารอบครับ คือผมจำได้เพราะผมแพ็คประจำ
แล้วผมก็ใช้ฟางถักถัก ถักตะกร้าให้มันแน่นนะครับ ให้มันติดกัน
แล้วพอของกลับมาถึงนี่คือตรงเงื่อนนะครับที่ผมมัดตายแล้วมันเปลี่ยนจากมัดตายไปเป็นมัดเงื่อนนะครับ
มัดที่แกะได้ง่ายๆครับ แล้วมันก็หลวม แล้วก็ยังไงมันก็ไม่มีทางหลุดครับ
เพราะกล้วยมันก็ต้นใหญ่อยู่พอสมควรครับ
ยังไงก็ไม่มีทางหลุดนะคะแล้วก็กล้วยแดงอินโดเนี่ยเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนอาจจะมิจฉาชีพด้วยนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากที่สินค้าหายแบบนี้เขาก็ต้องมีการไปแจ้งความถูกไหมคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพกระนวลแต่แหมฟังแบบนี้แล้วก็ช้ำใจสองต่อเลยนะ
ตำรวจบอกว่ารับแจ้งความไม่ได้เพราะอะไรอะก็เพราะว่าต้องให้เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ตรวจสอบว่าของหายที่ไหนจุดไหนอำเภอไหนจึงจะสามารถเดินทางไปที่ จุดจุดนั้น
แล้วก็ไปแจ้งความตรงนั้น ลำบากมากขนาดนั้นเหรอฮะ นะ
ตอนนี้เขาบอกว่าอยากให้ปรายศนีย์ออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
หรือหากไม่รับผิดชอบให้ตรวจสอบว่า
เจ้าหน้าที่คนไหนที่เอาไปหรือเป็นคนกระจายสินค้า
เพื่อที่จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
เวลาเจ้าหน้าที่ไปรับสินค้าจากจุดกระจายสินค้า

ว่ารับเลขพัสดุนี่นี่เอาไปอะไรอย่างนี้